มีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมอยากจะให้ดู
เพราะว่ามันเป็นเรื่องความรักระหว่างแม่กับลูก

แม่ก็รักลูกลูกก็แบบหิวอยากจะกิน
เพราะว่าลูกอยู่ในสถานะต้องกักตัวสิบสี่วัน
ไปพื้นที่เสี่ยงมาก็เลยจะต้องเก็บตัวหน่อย
ทีนี้คุณแม่ก็เป็นห่วงลูกไงว่ากลัวลูกจะหิวกลัวลูกจะอยาก
ก็เลยมีวิธีส่งอาหารให้กับลูกแบบนี้ค่ะ
อย่าว่าลูกโอ้ยเนาะ

บักม่วงหน่วยที่หนึ่งบักม่วงหน่วยที่สองที่สาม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

นี้ปลาย่าง ส่งปลาย่าง ตะกร้าใช่ไหมคะ นี่นี่นี่ เออ ชักรอกขึ้นไป โอ้คุณแม่ออกกำลังกายมาดี
นี่ใช่ไหม โอ้ คุณแม่ ส่งมันทุกสิ่งทุกอย่างจบงานนี้คุณแม่ไปเป็นแกร็บฟู้ดได้เลยนะฮะ ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้ไอ้ภาพที่เห็นคือไปสอยมะม่วงคุณแม่ลืมบางอย่างนะฮะ
พริกน้ำปลาน้ำปลาหวานอย่าลืมนะฮะ คุณแม่ต้องเอากะปิหวานน้ำปลาหวาน
หย่อนไปให้สอยแล้วก็ส่งไปให้ด้วยนะคะก็เก๋ดีเป็นไอเดียดี
คือลูกเนี่ยกักตัวเองอยู่เพราะเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมคุณแม่อายุเยอะแล้ว